ก็เคยเตือนกันอยู่บ่อยก่อนใช้รถใช้ถนน
จากจะต้องดูความพร้อมของคนขับ
เหตุการณ์นี้เป็นลักษณะของยางระเบิด
มีรถกระบะคันหนึ่งขึ้นโทเวย์ค่ะแล้ว
ยางระเบิดค่ะคุณผู้ชมจนรถเนี่ยหมุนแล้วก็หงายท้องเลยนะคะ
แต่ปรากฏว่าตัวล้อเนี่ยมันกระเด็นหลุดออกมา
ร่วงไปใส่ร้านก๋วยเตี๋ยว

อุบัติเหตุนี้นะคะเกิดขึ้นที่ทางด่วนโทเวหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบ
เข้ากรุงเทพนะคะอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
เสียหลักไปชนเสาไฟและแท่งแบรีเออร์นะคะ
รถหงายท้องแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตรวจสอบรอบก็โอ้โหเข้าของเครื่องใช้กระจายเต็มถนนเลยนะคะ
เสาไฟหักโค้นได้รับความเสียหายไปหนึ่งต้น
มีคนเจ็บสี่คนกู้ชีพเทศบาลนครรังสิตให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงค่ะ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมยางอะไหล่รถยนต์นะคะของรถคันนี้นะคะของรถกระบะคันนี้
ตกลงไปข้างล่างนะคะนี่ค่ะร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ข้างล่าง
ได้รับความเสียหายนะคะหลังคาร้านพังถ้วยชามแตกค่ะครับนี่
จากการสอบสวนคนขับคนขับบอกว่าขับรถออกจากบ้าน
คลองหลวงกำลังจะไปหาหมอที่โรงพยาบาลวิภาวดี
พอมาถึงที่เกิดเหตุยางหน้าด้านขวาเกิดระเบิดนะคะ
รถเสียการควบคุมหมุนไปฟาดกับแท่งแบรีเออร์เกาะกลางถนนที่มีเสาไฟพอดี
เสาไฟก็เลยโค้นลงมารถก็ตีรังกาหงายท้องเลยค่ะ
มาจากรังสิตเหรอครับมุ่งมุ่งหน้าไปไหนครับพี่?
ไปโรงพยาบาลวิภาวดี จะไปโรงพยาบาลวิภาวดี

แล้วก็บันทึกภาพเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน

มายกออกจากพื้นที่นะคะครับนี่ค่ะ
ก็ต้องเคลียร์พื้นผิวการจราจรด้วยนะคะ
คนขับรถกระบะก็ได้รับบาดเจ็บ
ก็หลังจากที่รักษาอาการบาดเจ็บแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องสอบปากคำแล้วค่ะ
เพราะว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมันมีความเสียหาย
เช่นเสาไฟเสาไฟของทางราชการ
เราเคยเล่าข่าวไปหลายครั้งแล้วนะคะ
เสาไฟต้นหนึ่งราคาไม่ถูกเป็นแสนนะคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาอีกข้างล่างที่แบบ
อะไหล่รถตกลงไปข้างล่างอะไรแบบนี้